ตอนนี้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทำงานกันอย่างหนักหน่วง

ถ้าเกิดว่านับนิ้วดูตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงหกวันเท่านั้นที่จะครบ
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่คนไทยทั้งประเทศจะได้เห็นร่างสุดท้าย
ของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้ว
ตอนนี้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลก็ยังอยู่นอกพื้นที่
เพื่อพิจารณาปรับแก้แล้วก็ทบทวนเนื้อหาลงรายมาตรา

คุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เชิญค่ะ
ค่ะค่อนข้างเป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
จะกำหนดให้มีนายกรัฐมนตรีนอกบัญชีรายชื่อพรรคการเมือง

ขณะที่ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็หวัง
ว่าคสช.จะไม่เสนอปรับแก้บทเฉพาะกาลอีก
เพราะได้อธิบายเหตุผลไปแล้วค่ะ นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่าง
รัฐธรรมนูญหรือกรทเปิดเผยว่าได้ส่งข้อสรุปบทเฉพาะการที่
กรทปรับแก้ตามข้อเสนอของแม่น้ำสี่สายในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านเป็นเวลา ห้า ปี
ให้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วพร้อมอธิบายเหตุผล
เพื่อเรียนให้นายกรัฐมนตรีรับทราบ ซึ่งหวังว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ที่จะต้องปรับแก้อีก โดยในภาพรวมยืนยันนะคะว่ากรท.
คนจาก สองร้อยห้าสิบ คน มาตามระบบที่กรทได้วางไว้
แต่ไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะมีฝ่ายความมั่นคงมานั่งโดยตำแหน่งหกคนหรือไม่
ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการสรรหาที่ตั้งขึ้นโดยคสช.จะพิจารณาค่ะ
พร้อมยืนยันนะคะว่าอำนาจการเลือกนายกรัฐมนตรีก็ยังคงเป็นของสสค่ะ
คือที่มาก็จะมาจากสสนั่นเองไม่ใช่มาจากสว
ตอนนี้เมื่อเมื่อยกเว้นแล้วเนี่ย ถึงเวลาเลือก
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ที่ที่มีหนังสือพิมพ์ไปพาดหัวว่า
สวมาตั้งนายกด้วยนะไม่ใช่
ก็ต้องกลับไปที่เดิมก็ต้องไปตั้งกันจนได้

ส่วนความคืบหน้าการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ

ประเด็นให้มีสวสองร้อยห้าสิบคนในช่วงเปลี่ยนผ่าน
โดยนายมีชัยระบุเพิ่มเติมนะคะว่าการเปิดทางให้นายกรัฐมนตรี
มาจากบุคคลนอกบัญชีพรรคการเมือง
เบื้องต้นจะไม่นำไปแก้ในบทถาวรด้วย
โดยเหตุผลที่กำหนดในบทเฉพาะกาลนะคะ

หากสสไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรี

จะส่งผลให้รัฐบาลปัจจุบันต้องรักษาการต่อไปค่ะ
และยังตอบไม่ได้นะคะว่าการเขียนของกรท.

จะทำให้เกิดรัฐบาลผสมหรือไม่
สำหรับการพิจารณาปรับแก้บทเฉพาะกาลตามข้อเสนอของคสช.
นายมีชัยก็มองว่าพอเป็นไปได้ที่จะสามารถปลดล็อกแก้ไขปัญหาบ้านเมืองในช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะ ค่ะสำหรับการพิจารณาบทเฉพาะการในประเด็นสวนะคะกรทก็พยายามจะให้เสร็จสิ้นภายในวันนี้ก่อนที่จะเริ่มประเด็นใหม่ที่จะพิจารณาในการประชุมพรุ่งนี้ในเวลา เก้านาฬิกาค่ะจริยาสิริสันพงษ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจาก